ตัวที่เขาขี่ไปพาไปรู้ไหม

ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
พบนายวัฒีระวงศาหลงหรือว่าบินบรบือ
เจ้าของฟาร์มควายงามดอนมหาอายุสามสิบปี
ขี่ควายเทพมงคลมูลค่าสี่ล้านบาทครับ
และนางพญาควายเพศเมียมูลค่าห้าล้านบาทเก้าล้านไปแล้ว
มาสู่ขอนางสาวสุดารัฐเข็มพิลา
แล้วก็เอาสินสอดมาอีกหนึ่งล้านบาท

สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่พบเห็น
จากการพูดคุยนะครับทราบว่านายวัฒีระ
อาศัยอยู่กับตายายแล้วก็ชอบเลี้ยงวัวควายมาตั้งแต่เด็ก
ถือเป็นเกษตรกรตัวอย่างและประสบความสำเร็จ
ในการประกอบอาชีพเลี้ยงควาย
เริ่มแรกเดิมทีได้รับควายจากโครงการ
ธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริหนึ่งตัว
โดยให้ยายไปขอมาเลี้ยง
จนสามารถนำมาจับพวกมันผสมพันธุ์กันเองได้
นะครับแล้วก็ได้ควายเทพมงคลที่มีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
หนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมนะฮะตัวใหญ่ทีเดียว
และมีเขาสวยงามด้วยผ่านการประกวดเป็นแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว
แล้วก็ไปซื้อนางพญาที่มีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
มาในราคาสองล้านบาทราคาในขณะนั้น

จนตอนนี้เนี่ยนางพญาเนี่ยตั้งท้องแล้วด้วย
ฟาร์มควายของนายวัฒีระ

เลี้ยงแบบธรรมชาติบนพื้นที่หกสิบไร่
ฟาร์มแห่งนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้

คือมีระบบการบริหารจัดการที่ดีครับ
เหมาะกับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศ
และข้อจำกัดของเกษตรกรแต่ละพื้นที่ด้วย
นอกจากนี้ยังให้บริการผสมพันธุ์จากพ่อพันธุ์ชั้นดี
เพื่อปรับปรุงพันธุ์ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่

เป็นที่เรื่องตกใจน่าตกใจ
เชื่อไหมว่าเด็กเล็กสมัยนี้

มีแต่การอ่านหนังสือเจอดูรูป
แล้วไม่เคยเห็นว่าตัวจริงมันเป็นยังไง

ที่เขาโชว์การทำนาการเลี้ยงควาย
ลองพาลูกไปเที่ยวดูครับจะได้รู้จัก
ที่สุพรรณบุรีหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย